ต่อเนื่องเลยนะคะกับอีกหนึ่งเรื่องเน่าค่ะคุณผู้ชมนะคะ

อัพไซส์สยอง

อันนี้คือรูที่หน้าอกของเธอนี่น่ากลัวนะ
แล้วคือน้ำหนองไหลออกมาจากรูนั้นน่ะ

ผ่าเสร็จแล้วแล้วก็มีผลผลต่อเนื่องตามมา ใช่ใช่
ดูคลิปก่อนแล้วกันค่ะ
โอ้ยมีทั้งเลือดทั้งหนองเลยอะ

กลัวมากอยากให้ดูข่าวนี้ให้จบนะคะเป็นอุทาหรณ์จริงเลยนะคะคุณผู้ชม
โอ้ยนี่เห็นไหมหน้าอกด้านซ้ายของเธอตอนแรกไปทำเนี่ยโอ้ยได้ไซส์ใหญ่
บิ๊กเบิ้มตามที่ต้องการเลยอะเขาทำเนี่ยสาวทำเวลาเขาทำก็ต้องเลือกใช่ไหม
ซิลิโคนกี่ซีซี
อยากใหญ่หน่อยก็สี่ร้อยห้าสิบนะคะเธอไปทำสามร้อยห้าสิบซีซี
นี่ค่ะเห็นไหมโพสต์แบบนี้ค่ะนี่คือเจ้าของผู้เสียหายมาโพสต์เองเลยนะคะ
เราได้ทำศัลยกรรมหน้าอกย่าน

คุณหมอได้ลืมผ้าก๊อตหรือใส่ผ้าก๊อตไว้ในหน้าอกเรา
จนเป็นเหตุให้หน้าอกเราเกิดการอักเสบอย่างรุนแรงและมีหนองอักเสบ
เบื้องต้นได้เอาผ้าก๊อตออกแล้วต้องอ่านค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ต้องอ่านให้หมดนะคะคือเธอบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
เอาผ้าก๊อตแล้วก็ซิลิโคนออกแล้วนะคะทางคลินิกแล้วก็คุณหมอเนี่ย
ประเด็นคือปฏิเสธความรับผิดชอบไง
เจ้าตัวบอกว่าเราทั้งเจ็บตัวแล้วก็เจ็บใจเสียทั้งงานเสียทั้งเวลา
ตอนนี้ลำบากมากงานก็ไม่ได้ทำงานทั้งหมดก็ถูกยกเลิก
ไม่ได้ทำงานมาสามเดือนแล้วทุกอย่างที่เล่ามา
มีทั้งภาพถ่ายมีทั้งคลิปวีดีโอไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
อยากให้สื่อช่วยอีกแรงยินดีค่ะเรานำเสนอให้นะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวด้วยก็อีกมุมหนึ่งน่าจะได้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับใครที่คิดกำลังจะทำหน้าอกอัพไซต์หน้าอกนะคะ
เธอฝากบอกว่าช่วยกันหน่อยได้ไหมคนละแชร์คนละแชร์
ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะทีนี้พอเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้
ถือว่าเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะเพราะตอนนี้คนนิยมไปทำ
เสริมหน้าอกเพื่อที่จะให้ตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ
นักข่าวติดต่อไปคุยกับคุณผู้หญิงท่านนี้เลยชื่อว่าน้องเบนส์ค่ะ
น้องเบนส์อายุยี่สิบปีเธอเล่าบอกว่า อะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะ เห็นโปรโมชั่นทำหน้าอกในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท
สามหมื่นนี่คือมันมันถูกลงแล้วใช่ไหม มันถูกลงปกตินี่หลักเกือบแสนนะคะ
ทำหน้าอกนะคะนี่ค่ะโปรโมชั่นสามหมื่นห้าพันบาทนะคะ
ก็เลยตัดสินใจเห็นว่าถูกดีไฟฝันด้วย
อยากมีหน้าอกใหญ่หน้าอกอึมสวยก็เลยตัดสินใจไปทำ
แล้วใช้ซิลิโคนเนี่ยขนาดสามร้อยห้าสิบซีซี
หลังจากที่ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วก็ได้นมหน้าอกสวยสมใจ
บอกแบบนี้นะคะแต่ตอนนั้นก็ยังเจ็บแผลอยู่
แล้วก็บริเวณรอยเย็บเนี่ยก็ยังมีรอยบวมแดงอยู่นะคะ
และเป็นมาต่อเนื่องเนี่ยถึงสี่เดือนครึ่งเอาล่ะ
บวมแดงใช่ไหมก็ยังพอทำใจทนได้
แต่หลังเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอะ
เริ่มมีหนองทะลักออกมาอย่างในคลิปเมื่อสักครู่
น้องทะลักออกมาคือไหลเลยอะนึกออกไหมคะ
แล้วก็ตัดสินใจกลับไปที่คลินิกเดิมอีกครั้งหนึ่ง
ประมาณเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทางคลินิกบอกว่าบอกว่าไงคะ
บอกว่าแผลติดเชื้อหนักมาก ก็เลยให้เธอเนี่ย
ถอดซิลิโคนที่ทำนมออกเธอก็เลยตัดสินใจไปถอดซิลิโคน
นมข้างซ้ายออกแปลว่าอะไรอะ

ด้านขวายังอยู่ด้านซ้ายถอดออก
บอกว่าถอดออกแล้วน้องก็ยังไหลไม่หยุดทำไงดีอะ
นี่พอไหลไม่หยุดเสร็จปุ๊บอะไปคลำดูไปเจอผ้าก๊อตเนี่ย
โผล่ออกมาจากแผลที่เย็บไม่สนิท
ก็เลยกลับไปคลินิกเดิมอีกครั้งหนึ่งเพราะคิดว่า
ไอ้ที่ยังไหลอยู่เนี่ยหมายถึงหนองเนี่ยนะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณหมอลืมผ้าก๊อตไว้ในแผลหรือเปล่า
เธอก็เลยไปที่คลินิกนะคะแล้วยังไงต่อ
สุดท้ายแล้วที่คลินิกก็เลยนำผ้าก๊อตออกมาให้
ถึงแม้ว่าเอานี่ผ้าก๊อตแบบนี้เอาออกมาให้ก็จริง
แต่ก็ไม่ยอมรับว่าลืมผ้าก๊อตไว้นะคะแล้วถึงตอนนี้เธอใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะ
ใช้ชีวิตนมโตข้างเดียว นะคะส่วนอีกข้างก็เป็นแผลแล้วก็มีน้ำหนองไหลตลอด
ตัดสินใจเอาเรื่องมาโพสต์ต้องการหนึ่งให้ทางคลินิกรับผิดชอบ
สองต้องการไว้เป็นอุทหรณ์สำหรับใครที่คิดจะอัพไซส์หน้าอกนะคะ
แล้วถามต่อเราก็ถามน้องเบนส์ถามจริงเถอะ
ได้ไปคุยกับคลินิกเรื่องของการเยียวยาความรับผิดชอบต่างไหม
บอกว่าคุยแล้วนะคะบอกแล้วคุยแล้วเจรจาแล้ว
คลินิกยังไงรับผิดชอบยังไงคลินิกบอกว่าจะคืนเงิน
ค่าทำนมให้ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่คะตอนแรกสามหมื่นห้า
ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทถ้วน
เธอบอกว่าเธอไม่เอาหรอกนะไม่ยอมรับเงินจำนวนนี้
เพราะเธอเสียหายมากหน้าอกก็เน่าเฟะงานก็ไปทำไม่ได้
ต้องรักษานมข้างที่เน่าอีกแล้วเนี่ยหยุดงานมา สามสี่ เดือนแล้ว
รายรับก็ไม่มีมีแต่รายจ่ายต้องไปทำแผลแบบนี้
แล้วเนี่ยจะยังไงต่อน้องเบ้นนำเสนอให้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปตรวจสอบว่า
นิกเสริมความงามตรงนี้ได้รับการอนุญาตหรือเปล่า
ในการเปิดนะคะแล้วก็คุณหมอที่ทำเนี่ย
มีใบรับรองไหม ไม่ใช่ว่าหมออะไรก็จะมาผ่าอัพไซต์ได้นะคะ
คลินิกถ้าเกิดอยากรับผิดชอบอยากชี้แจงก็ชี้แจงมาแล้วกันเนอะนะฮะ